ไปดูเหตุการณ์เรื่องของเกี่ยวกับถนน
มันก็จะมีถนนหลายเส้นที่มักจะมีคนเอาคลิปไปโพสต์
ตามโซเชียลต่างว่ามีแต่เสาแต่ไฟไปไหน
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นเหมือนกันนะคะ
ที่ถนนบอดปิดไฟคือเรียกอย่าเรียกว่าปิดไฟ

ริมถนนคลองฝั่งอบตบ้านใหม่ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
ลองดูกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ ครับ
คุณผู้ชมฮะคลิปนี้เมื่อวานเรานำเสนอไปนะฮะ
เพราะว่าชาวบ้านเขาร้องเรียนมาบอกว่ามีเสาไฟมีโคมไฟ
แต่ทำไมไม่เปิดปิดไว้ทำไมเป็นเดือนแบบนี้
อยากให้หน่วยงานโดยเฉพาะอบตท่าบ้านใหม่เนี่ยของนนทบุรีเนี่ย

เมื่อวานนี้เราเสนอข่าวไปอย่างที่คุณสืบสกุลบอก
คุณผู้ชมมันมีความคืบหน้าแล้วนะคะ
คือความคืบหน้าต้องบอกก่อนว่าคนที่เปิดเผยเรื่องราวนี้
ก็คือคุณสมโพธิอนันลักกุลนะคะอายุสี่สิบปี
เจ้าของคลิปนี่แหละค่ะคนที่ถ่ายคลิปนี้เอาไว้
ก็อย่างที่บอกว่าไฟเนี่ยมันไม่มีเลย
มันมืดสนิทตั้งแต่แยกโรงเรียนบ้านดอนตะลุมพุก

เขาขับมาแบบนี้หลายเดือนกลางค่ำกลางคืน
ทำไมไม่เปิดไฟใช้ภาษีของประชาชน

บอกว่าโอ้โหต้องรีบแก้ไขโดยด่วนนะฮะ

หัวถนนซิ่ง
มองว่ามันก็มันก็ไม่สมเหตุสมผล
เพราะว่ามันจะอันตรายต่อชาวบ้าน
คือไประงับไม่ให้เด็กมาแข่งรถ

แต่ว่าชาวบ้าน ใช้ถนน
มันจะค่อนข้างที่อันตรายกว่า
แต่แต่ตรงนี้ผมแค่ตั้งข้อสังเกต
ว่าเหตุผลที่เขาปิดใช่ตรงนี้หรือไม่
ทีนี้ทางด้านของประหลัดอบตบ้านใหม่
นะคะนางสาวมณฑาเจริญสุขสรรค์นะคะพอมันมีเรื่องนี้ออกไปเนี่ย
ก็มีการชี้แจงชี้แจงที่มันไม่มีไฟหรือว่าไฟดับ
เพราะบอกว่าไปโดนขโมยมาตัดสายไฟ
แล้วก็มีบางส่วนที่หลอดไฟมันเสียด้วย
มันก็จะเป็นหลอดรุ่นเก่าอะไรแบบนี้ค่ะ
เคยทำหนังสือแจ้งไปที่กรมทางหลวงชนบท
ให้จัดสรรงบประมาณมาแก้ไขแล้วแต่ว่ามันก็ยังล่าช้า
คือท่านประหลัดชี้แจงแบบนี้ว่าถนนเส้นนี้เป็นเส้นรับผิดชอบของกรมทางหลวงชนบท
หลังจากที่มาสร้างถนนได้เมื่อประมาณยังไม่ถึงปีนะ
ทีนี้ทั้งเสาไฟทั้งโคมไฟกรมทางหลวงชนบทเป็นงบลงทุนของเขาทั้งนั้น
ดังนั้นก็เลยไม่ได้แจ้งการไฟฟ้า จริงมันมีสองหน่วยงานที่ต้องทำร่วมกัน
คือการไฟฟ้ากับทางกรมทางหลวงชนบทแต่กรมทางหลวงชนบทเป็นเจ้าภาพ
ประหลัดอบตบอกว่าทีนี้ทำหนังสือไปถึงทั้งสองหน่วยงานแล้ว
การไฟฟ้าและก็เจ้าภาพก็คือกรมทางหลวงชนบท
ให้จัดสรรงบประมาณมาแก้ไขดูแลหน่อยซึ่งงบประมาณที่ลงมาเนี่ย
อาจจะล่าช้าต้องขออภัยประชาชนที่ทำให้มันผ่านมาเนิ่นนาน สี่ห้า เดือน
แต่ไอ้ต้นเหตุก็คือขโมยขโจร ชอบมาลักตัดสายไฟคงโคมอะไรต่าง
มันก็ขโมยหมด นะครับประชาชนร้องเรียนมาผ่านผ่านไทยรัฐอืมใช่ค่ะ
ไทยรัฐก็จัดให้นะไปสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้นะครับ
ทีนี้ประหลัดอบตบอกเดี๋ยวจะรีบเดี๋ยวจะรีบ รีบดำเนินการทันที